รื่องนี้ จะเตือนภัยหรือจะให้มันเป็นอุทาหรณ์ หรือถามก็แล้วกัน คุณผู้ชมใครเคยไปตัดผมแล้วโดนแบบนี้คือ ช่างตัดผิดไปโดนหู โอ้โห ครับโอ้ยหรือ หรือเขาบอกว่าเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่า ตัดผมแถมตัดหู โอ๊ยไม่มีหรอกคุณ ใครจะแบบอยากได้โปรแบบ นี้มันไม่ใช่ศัลยกรรม โอ้ยแล้ว เหรอเออ แต่น้องคนนี้หน้าตาหล่อเหลาเพราะเป็นดารานะ เลือดอาบเย็บเจ็ดเข็ม อืม ใช่ น้องเขาเป็นนัก แสดง

ก็ยังไม่ได้มีการรับผิดชอบอะไรใดๆ ไม่ได้รับการติดต่อใดๆ

การเป็นนักแสดงตัวเล็กๆนี่มันไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้

อดทนไม่ไหวแล้วทุกคนโอ๊ตแบบ
ใช่แล้วน้องเขาเป็นนักแสดงซีรีส์วายใช่ไหม ใช่ฮะ เนี่ยค่ะก็มาโพสต์แบบนี้นะคะ
คลิปค่ะบอกว่าร้องขอความเป็นธรรมไปตัดผมคุณผู้ชมย้อนกลับไปเดี๋ยวเล่าให้ฟังใหม่นะ
คือไปตัดผมที่ร้านตัดผมน้องเขาระบุเอาไว้นะคะว่าอยู่แถวย่านทองหล่อ
เป็นร้านตัดผมดังด้วยเหตุการณ์เนี่ยผ่านมาเดือนกว่าแล้ว
ก็คือเหตุการณ์วันที่มันเกิดเนี่ยคือ ยี่สิบแปด กันยายน แล้วกลายเป็นว่าระหว่างที่ช่างตัดผมอยู่ครับ
มันมีอุบัติเหตุว่าตัดไปโดนติ่งหูด้านขวา แล้วไปงับกันยังไงถึงไปโดนขนาดนั้นนะ
นั่นน่ะสิคุณนี่ก็งงเหมือนกันนะคะทีนี้เจ้าตัวบอกว่าเหตุการณ์นี้พอเกิดขึ้นพอหลังจากที่เจ็บตัวปุ๊บก็ไปโรงพยาบาลกลายเป็นว่าต้องถูกเย็บถึงเจ็ดเข็ม
แล้วมีแผลเป็นแล้วนะคะช่างเองมีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทก็ตามการรักษาเลยอะ
แล้วก็ไม่ได้มีการรับผิดชอบอะไรเพิ่มเติมเอาจริงๆมีการเจรจาพูดคุยกันไปแล้วมาก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่ง
แล้วช่างตัดผมเนี่ยก็ไม่ให้ค่าสินไหมทดแทนอะไรใดแต่บอกแบบนี้ว่าจะให้คุณโอ๊ต หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วเขาก็เลยงงว่าเอ๊ะไอ้ประกันที่บอกว่าให้ไปทำประกันอุบัติเหตุพ่วงกับบัตรเครดิต
คุณโอ๊ตมิวก็เลยงงว่าเหตุมันเกิดขึ้นแล้วแล้วคือผมจะไปทำประกันตอนนี้เหรอ
ไม่ได้สิคือมันต้องทำประกันก่อนแล้วถึงจะคุ้มครอง

ใช่เจ้าตัวก็งงว่าแล้วจะให้มันคุ้มครองตอนไหนก็ผมเจ็บตัวไปแล้ว
ช่างก็ได้แต่บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลเรื่องแผลนี่คือการตกลงคุยกันนะ
จากนั้นก็กลายเป็นว่าจากที่บอกจะตกลงดูแลเรื่องแผลให้กลับเงียบไปเฉยเลย
เจ้าตัวบอกว่าเสียสุขภาพจิตนะในฐานะนักแสดงเนี่ยเรียกร้องอะไรไม่ได้
ก็เลยอยากจะมาอัดคลิปแบบนี้ร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะเราไปตามเรื่องทางคดีให้คือเป็นลักษณะข้อมูลทางกฎหมาย
คือคือต้องเข้าใจนะคุณไม่ว่าใครจะโดนตัดผมแล้วไปแงบ หูจนเลือดสาดกลางร้านตัดผมแบบนี้นะฮะ ใช่
คนก็เจ็บตัวเจ็บใจด้วยคนทำต้องชดเชยให้เขา
และอย่างน้องโอ๊ตมิวเขาเป็นดาราคุณคิดดูว่าเวลาเป็นดาราอยู่หน้ากล้องเนี่ย
กล้องจะซูมเขาทุกอย่างซูมใบหน้าซูมหูซูมอะไรหมดเลย
พี่บุ๊คเปรียบเทียบกับตัวเองก็ได้คือผู้ชายผมสั้นยังไงมัน ต้องเห็นหูถูกไหม ใช่ฮะใช่
เนี่ยถ้าเกิดโอ้โหพี่บุ๊คแหว่งรู้สึกไงอ่านข่าวไงอะ
สิอ่านข่าวยังไม่ซูมหูเรามากแต่ถ้าเขาไปแสดงอยู่นะ
แล้วนักแสดงนะเขาไม่ใช่แค่ว่าจะหลีกเลี่ยงจุดบกพร่องได้อย่างเดียว
คือเขาต้องถ่ายทุกมุมคุณไม่สามารถจะจำกัดได้ว่า
พี่หูข้างนี้ไม่ดีเดี๋ยวพี่ถ่ายผมหูข้างนี้ก็แล้วกัน
คือคุณต้องดูดีเกือบทุกมุมดารานะคะ
น้องเขารู้สึกไม่เป็นธรรมในการที่ทางร้านเนี่ย
รับผิดชอบแค่เงินตอนต้นเท่านั้นเอง แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียสุขภาพจิตแล้วคือ
เขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นแผลเป็นเป็นแผลเป็นที่บริเวณใบหูของเขาแล้ว
ทีนี้เราก็ไปถามทนายรณรงค์แก้วเพชรหน่อยเพราะอะไร
เราอยากรู้เรื่องของข้อกฎหมายถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้ทำยังไง
ทนายรณรงค์ให้ข้อมูลนะคะกับทีมข่าวบอกว่า
ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บถึงขั้นเย็บแบบนี้นี่ถือว่าเข้าข่ายการกระทำที่ประมาทนะคะ
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสแล้วอาจมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรืออาจถูกทั้งจำทั้งปรับได้
ซึ่งเอาจริงตัวผู้บาดเจ็บสามารถแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับช่างตัดผมได้เลยนะคะ
นอกจากค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดที่ช่างตัดผมต้องรับผิดชอบแล้ว
อาจจะต้องรวมไปถึงรายได้ที่สูญเสียจากการบาดเจ็บด้วย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละก็เลยอยากถามทนายรณรงค์ไงคือเขาก็เสียโฉมส่วนหนึ่งนะ
ถ้าการเสียโฉมของเขาทำงานไม่ได้มีผลต่อการทำงานต้องจ่ายค่าชดเชยยังไง ค่ะ
การรักษาหูที่ได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บเนี่ยช่างคนนั้นจะ
เป็นคนจ่ายทุกบาททุกสตางค์ และขาดงานกี่วัน มีรายได้ที่สูญเสียไปเท่าไหร่ ช่างทำผมคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดเลย และหากทำให้เสียโฉม หรืออนาคตจะไปเล่นหนังไม่ได้แล้ว ยิ่งต้องจ่ายแพงขึ้นเรื่อยๆ การไปตัดผมราคาไม่กี่ร้อยอาจต้องรับผิดชอบเป็นหลัก
คือน้องโอ๊ตมิวเขาโพสต์ไว้แบบนี้นะ
คือผมในฐานะนักแสดงตัวเล็กคนหนึ่งผมไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลยครับ

วันนี้ผมจึงรวบรวมความกล้าที่อยากจะติดต่อพี่สื่อมวลชน
ในการขอความช่วยเหลือเพื่อความเป็นธรรมครับ
วันนี้จริงช่วงเช้านะทีมข่าวเที่ยงของเราพยายามติดต่อน้องโอ๊ตมิวเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าโทรติดต่อไม่ได้สายเป็นลักษณะเหมือนสายไม่ว่างตลอดเวลานะครับ
แล้วก็พยายามที่จะสอบถามน้องเพื่อที่จะสืบไปหาร้านทำผม
ร้านตัดผมเพื่อให้ร้านตัดผมเขาออกมาชี้แจงหรืออยากแสดงความรับผิดชอบอะไร
จะได้บอกต่อผ่านสื่อเรามาเลย
เดี๋ยวเราก็รอละกันทางร้านตัดผมหรือว่าช่างตัดผมที่ตัดผมให้คุณโอเมียเนี่ย

กลัวเหลือเกินพอเห็น ไม่กล้าไปตัดแล้ว
จริงที่ร้านเขาก็เป็นช่างมืออาชีพแหละนะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ซีรีส์เกิดสมมุติเล่นไม่ได้
คิวนึงเท่าไหร่เท่าไหร่ต้องจ่ายต้องรับผิดชอบ
อีเวนต์เอาออกไม่ได้เท่าไหร่ก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน
บางอย่างเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบางคนนะฮะ